ค่ะคนบันเทิงค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังเล็กนะคะ
ที่ส่งกำลังใจแรงเชียร์ค่ะ
แต่ละคนนั้นก็งัดความสามารถของตัวเองเช่นการแต่งเพลง
การร้องเพลงนะคะส่งกำลังใจไปให้น้องนะคะทั้งสิบสามชีวิตค่ะ
ให้รอดปลอดภัยออกมาเจอพวกเราให้ได้นะคะ
แล้ววันนี้ค่ะพิเศษจริงคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราได้ติดต่อคุณเทนค่ะนะคะ
คุณเพนเป็นนักร้องค่ะเป็นนักดนตรีนะคะ
ของโมสเกเทียนั่นเองค่ะแล้วก็เก่งมากมีความสามารถมากเลยนะคะ
คุณเทนเองก็ตบปากรับคำทันทีนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นแต่งเพลงนี้ขึ้นมา

เพื่อให้ไทยรัฐทีวีของเรานั้นช่วยเป็นสื่อกลางถ่ายทอดความรู้สึกดีแบบนี้ค่ะ
ก็จากความรู้สึกอะครับผมรู้สึกว่า
จริงแล้วความปรารถนาหรือความชื่นใจของคนไทยในช่วงนี้
ก็คือการที่ได้เห็นน้องทุกคนปลอดภัย
เพลงนี้นอกจากจะให้น้องแล้วยังเป็นเหมือนกำลังใจให้กับพี่เจ้าหน้าที่ด้วย

จริงถ้าผมดำน้ำเป็นก็อยากจะไปช่วยตรงนั้นนะครับ
แต่ว่า ดำน้ำไม่เป็นก็ทำได้แค่ส่งเพลงเป็นกำลังใจครับ
วัน เด็กน้อยทั้งสิบสามคน ต้องอยู่ลำพังในถ้ำที่มืดมิด แต่ตะวันไม่เคยจะมืดลง
ยังมีแสงแห่งคนไทยทุกคน
ช่วยส่งแรงใจเขาได้ไกล
อันนี้เป็นแค่ท่อนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเล็กเท่านั้น

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคนที่ชอบเที่ยวป่า
เที่ยวป่าค่ะเพราะว่าตัวเทนเองก็เป็นเพื่อนซีคุณเวีย
เป็นสายลุยนะชอบผจญภัยเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
น้องก็ระมัดระวังครับ
เวลาเราจะไปเที่ยวถ้ำหรืออะไรเนี่ย
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวหรือระวังนิดนึง

ก็ขอให้ น้องได้ทำตามสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำตามความฝัน
สมกับที่พี่เขาได้เหนื่อยยากลำบากที่ไปช่วยออกมา
ชีวิตคนเรามันตามใดที่เรายังมีความหวังเนี่ยอะไรมันก็เป็นไปได้
เพราะว่าหลังจากนี้ใครที่มีปัญหาชีวิตหรือย่อท้อ
ผมเชื่อว่าเอาเหตุการณ์นี้มาเป็นกรณีตัวอย่าง
แล้วทุกคนจะรู้สึกว่าชีวิตมันต้องผ่านไปได้
ส่วนใครนะคะที่อยากจะฟังเพลงเด็กน้อยเพลงพิเศษที่เทนแต่งให้กับไทยรัฐทีวี
เฉพาะกิจเพลงนี้ได้คืนนี้นะคะ
ในรายการพิเศษปฏิหารพบแล้ว สิบสาม ชีวิตทางไทยรัฐทีวี
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะคืนนี้เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันนะคะ